เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังตั้งใจไปเลือกตั้ง
แต่ปรากฏว่าไปเจอรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันก็เลยหักหลบนะคะ
แล้วทำให้เขาพลิกคว่ำตกลงไปในคลองข้างทาง
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บถึงสี่รายด้วยกัน
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพที่เกิดขึ้น
เป็นช่วงสายที่ผ่านมาสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้
คือรถกระบะเนี่ยก็เสียหลักตกคลองข้างทางเลย
มีคนบาดเจ็บด้วยนะคะเหตุเกิดบนถนนสายนครนายกบ้านสร้าง
ช่วงสามแยกปากท่อที่บ้านบางปังตำบลศรีจุลาอำเภอเมืองนครนายก
คือในจุดเกิดเหตุเนี่ยไปเจอรถกระบะอีซูซูสีขาวคันนี้ค่ะ
หมายเลขทะเบียนกไก่ททเจ็ดหกสามเก้าฉะเชิงเทรา
คือตะแคงข้างอยู่ริมคลอง
มีร่องรอยความเสียหายจากการพลิกคว่ำด้วย
คนขับผู้โดยสารสี่คนเขานั่งอยู่ริมตลิ่งเขาบาดเจ็บด้วยนะคะ

คือเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นละค่ะ
นายจิรายุภูนทองอายุสี่สิบเจ็ดปีเขาเป็นคนขับรถกระบะ
ก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยขับรถกระบะมาพร้อมกับผู้โดยสารเนี่ยรวมกันสี่คน
คือเดินทางมาจากฉะเชิงเซาเพื่อจะไปเลือกตั้งที่นครนายก
ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้าค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยเขามาทางตรงพอดีตัดสินใจเบรกเบรกแล้วก็หักหลบ
ปรากฏว่าคือเขากลัวจะไปชนไงปรากฏว่าตัวเขาเนี่ยเสียหลักซะเอง
รถพลิกคว่ำแล้วก็ตกลงไปในคลองแบบนี้เลยนะคะ
นายสวยบุญเผือกอายุหกสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวคันเกิดเหตุนะคะ
สภาพหน้ารถก็พังไปหมดเลยค่ะ
เพราะว่าถูกรถกระบะเบรกแล้วก็หมุนจนท้ายกระบะไปฟาดกับรถจักรยานยนต์
เขาก็บอกว่ากำลังออกมาให้อาหารปลาที่บ่อ
ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนที่เขาวิ่งสวนทางกันน่ะนะคะ
ขณะที่รถคันเกิดเหตุเขากำลังขับสวนมา
แล้วก็หักหลบรถกระบะที่อยู่ริมไหลทาง
ทีนี้รถก็เสียหลักหมุนมาชนรถจักรยานยนต์ของเขา
รถกระบะเองก็หมุนแล้วก็คว่ำตกคลองไป
ตำรวจสอบปากคำทั้งสองฝ่ายค่ะ
เอาเป็นว่าฟังแล้วยังให้การไม่ตรงกันนะคะ
เดี๋ยวจะมีการประสานรถยกให้มายกรถกระบะขึ้นมาจากคลอง
แล้วก็ให้สองฝ่ายไปสอบปากคำกันต่อที่สถานีตำรวจ
ตกลงเรื่องของค่าเสียหายกันต่อไปนะคะ